แหมข่าวนี้มิ้วเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะเห็นแชร์กันในโลกออนไลน์แชร์กันเยอะเลยวันนี้มิ้วนั่งไถมือถือก็เห็นคลิปเนี้ย
ตำรวจแบบโอ้โหไล่จับผู้ต้องสงสัยกระโดดข้ามรั้วแล้วลีลากระโดดข้ามรั้วของตำรวจที่แบบไล่ตามผู้ต้องสงสัยอะนะคุณผู้ชมคือพลิ้วมากคือคือไปดูเองดีกว่าค่ะ

ซุกซ่อนอยู่ขอตรวจค้นไม่เจอสิ่งผิดกฎหมาย
ก็นำตัวไปโรงพักเพื่อจะสอบปากคำและตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด
ตอนที่รถกำลังเลี้ยวเข้าโรงพักในเต้ยวิ่งกระโดดข้ามรั้ว
เข้าไปในบ้านที่อยู่เยื้องกับโรงพักซึ่งเป็นบ้านพักของรองตะวัน
และเป็นช่วงที่รองตะวันผ่านมาประสบเหตุพอดีก็เลยเดินไปสำรวจ
เต้ยไปซ่อนตัวอยู่ที่บริเวณที่เพาะเห็ดนะคะ
พอเต้ยเห็นตำรวจวิ่งหนีและกระโดดข้ามรั้วไปเลยรองตะวันกระโดดข้ามรั้วตามไป
ก็เลยจับในเต้ยเอาไว้ได้นำตัวมาตรวจปัสสาวะ
และแหมปัสสาวะม่วงจริงซะด้วยถูกแจ้งข้อหาเสพยาเสพติด
และดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
นี่คือรองตะวันที่กระโดดข้ามรั้วค่ะคล่องตัวค่ะ รองตะวันเขาเคยดังในโลกโซเชียลมาแล้วนะคุณผู้ชมคะเมื่อปีหกสองอะค่ะตอนนั้นเป็นสารวัตร ไปปฏิบัติหน้าที่กองร้อยควบคุมฝูงชนที่วัดธรรมกาย ได้รับฉายาจากสื่อมวลชนตอนนั้นว่าสารวัตรแบงค์ตำรวจหล่อขวัญใจสื่อ แต่ก็ไม่ได้หล่ออย่างเดียว ฝีมือดีด้วยค่ะคล่องแคล่วปฏิบัติหน้าที่ ครับ